ทีนี้มาดูเหตุวิวาทะระหว่างเพื่อนบ้านอีกแล้วนะคะ
ฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาเลี้ยงแมวอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็บ่นบอกว่าเหม็นฉี่แมวเหลือเกิน
แบบนี้ค่ะก็เลยเกิดวิวาทะกันนะคะสุดท้ายภาพที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
คือฝ่ายที่เขาเลี้ยงแมวคุณคะไปตบคุณป้าอายุหกสิบแปดปีแล้ว
บางคนก็เรียกยายได้แล้วเนี่ยนะคะเนี่ยกล้องวงจรปิดตบก่อนนะ
ตบอีกทีหนึ่งค่ะเอายังไม่หมดค่ะคุณป้าล้มค่ะล้มแล้วทำไง
อันนี้ค่ะก้านคอคลับแบบนี้ค่ะคุณนี่ไง
นี่คือไม่ยั้งเลยนะ คนมาช่วยก็ช้าเหลือเกิน
ร่างใหญ่มากอะ ผู้ชายร่างกำยำใส่เสื้อเขียว
และเป็นลูกผู้ชายแมนเต็มตัวป้ายืนตักผ้าอยู่แบบนี้ค่ะ
คนในบ้านก็ออกมาช้าจังเลยเห็นเขาตีกันอยู่ก็ไม่รีบออกมาห้ามอะนะ
คือตามรายงานข่าวเนี่ยคุณป้าบ่นว่าเหม็นฉี่แมว
แล้วผู้ชายเสื้อเขียวเนี่ยเขาได้ยินเขาโกรธก็เป็นแมวเขานี่ถูกไหม
ก็บ้านใกล้กันแหละบ้านใกล้เรือนเคียงกัน
จริงก่อนหน้านี้เขาก็เคยมีปัญหากันแล้วเรื่องของการทิ้งขยะ
แต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะเอาเรื่องนี้ก่อนคุณผู้ชม
คลิปนี้หลานชายผู้เสียหายเป็นคนนำมาเผยแพร่ในโลกออนไลน์
เขาแชร์กันให้ว่อนเลยนะคะหลานชายบอกว่าพลังโซเชียลช่วยหน่อยได้ไหม
ช่วยแชร์คลิปนี้หน่อยได้ไหมอยากให้สังคมรับรู้ถึงพฤติกรรม
ผู้ชายคนก่อเหตุเสื้อเขียวเนี่ยมาลงมือทำร้ายป้าเขาอย่างรุนแรง
ทีนี้ ภรรยาของฝ่ายผู้ก่อเหตุอ้างบอกว่าสามีเป็นคนสติไม่ดี
ไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไปเนี่ยนะคะหลังเกิดเหตุลูกชายของคุณป้า
ที่เป็นผู้ได้รับบาดเจ็บไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
ไว้กับตำรวจในท้องที่ที่รับผิดชอบเนี่ยค่ะคุณผู้ชมสนภาษีเจริญนะคะ
บอกว่าต้องดำเนินคดีตามกฎหมายผู้ชายเสื้อเขียวชื่อจริงก็คือ
นายพงพันธ์ผลมูลผู้ก่อเหตุนะคะบอกเลยว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
คุณป้าอายุก็เยอะแล้วเกือบเจ็ดสิบแล้วอะค่ะ
มาโดนตบแบบนี้มาโดนเตะก้านคอแบบนี้คุณคะโอ้โหไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ
ทีนี้เราไปสอบถามคุณป้าคนที่โดนเตะก้านคอเนี่ย
ว่าคุณป้าสมศรีสดคง คุณป้าตอนนี้ยังคงพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ย่านเพชรเกษมตั้งแต่คืนวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี่คุณดูสภาพสะบักสะบอมแบบ
ก็ไม่ได้มีการทะเลาะอะไรกับนายพันธุ์นะแต่ก็ยอมรับว่าคุณป้าบ่น
ว่าเหม็นฉี่แมวนายพันธุ์คนก่อเหตุได้ยินนะคะ
ก็เลยเดินออกมาลงมือแบบนั้น
คุณป้าเล่าต่อบอกว่านายพันธุ์เนี่ยเลี้ยงแมวไม่เคยดูแลแมวเลย
ปล่อยให้ฉี่เหม็นไปทั่ว ส่วนตัวเนี่ยคุณป้าบอกว่าไม่เชื่อนะ
ว่านายพันธุ์จะป่วยตามที่ภรรยาของเขากล่าวอ้างจริง
ยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
แมวทำไมไม่เยี่ยวเหม็นจะตาย ทีเนี้ยก็พูดก็บอกเหม็นมาก อืม
แมวใครเนี่ยเลี้ยงแล้วก็ไม่รู้จักดูแล
แล้วตอนนี้มันก็โผล่หน้าต่างมาเป็นชั้นสองโผล่หน้าต่าง
แมวใครยายฆ่าให้ตายไปเลยมันว่าอย่างนี้แล้วมันก็ลงมาตบตบตบเลย
ก่อนหน้านี้ค่ะเคยมีปัญหากันมาก่อนไหมคะ
มีอะไรมีแต่เขาอะพอนั่นมอไซค์เขาจะเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
รถฝันเข้าบ้านเราก็บอกว่าทำไมทำอย่างนี้
เขาไม่ค่อยดีโรคคล้ายโรคประสาท
ถ้าพูดอะไรแล้วมันแบบ อารมณ์ร้อนอย่างนี้
เขาก็เคยโดนเมียเขาว่าไม่เชื่อนะ
ถ้าเป็นจิตเราจะอยู่บ้านทุกวันได้ไง
เขาก็เป็นผู้ชายทำไมว่าต้องรังแก่ผู้หญิง
รังแก่คนแก่ที่ไม่มีทางสู้
ทีนี้เราไปสอบถามเมียของนายพันธุ์คนก่อเหตุ

นางรัฐดาบอกว่าคนนี้คุณผู้ชม
รัฐดาบอกว่าสักประมาณปีสี่สิบกว่าค่ะ

ก็เลยทำให้มีปัญหาเรื่องของระบบสมองอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ

เราก็ถามต่อว่าเอ๊ะเคยมีปัญหามาก่อนหน้านี้ไหม
คุณรัฐดาบอกว่าก่อนหน้านี้เกือบสองปี
ป้าสมศรีคนที่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยนะ
เคยมาทิ้งขยะในถังขยะหน้าบ้านของเธอ
จริงแล้วถังขยะของใครของมัน
แล้วเอาถังขยะเก่าไปสลับกับถังขยะใหม่ของบ้านเธอด้วย
แต่เธอบอกว่าไม่อยากเอาเรื่องเพราะเห็นว่าเป็นเพื่อนบ้านกัน

เรื่องที่เกิดขึ้นเธอบอกว่าสามีเธอสติแตก
หลังจากเกิดเหตุไปทุบทำลายข้าวของในบ้าน
ต้องไปพาไปฉีดยาคุมสติอารมณ์ที่โรงพยาบาล
ยืนยันว่าสามีมีอาการป่วยทางจิตทางจิตจริง
ตอนนี้สามีรู้ตัวแล้วนะคะว่าทำอะไรลงไป

อยากขอโทษผู้เสียหายแทนสามี
ส่วนเรื่องของคดีความก็ปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ครอบครัวของเธอยอมที่จะรับผิดชอบให้ทั้งหมด
แต่ก็ขอความเห็นใจแหละค่ะเพราะบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
แทบจะไม่ได้นอนลักษณะคือมีคนมาก่อกวนด้วย
เธอบอกว่าเธอเองก็ต้องดำเนินคดีเหมือนกันนะ พูดว่าฆ่าเดี๋ยวจะฆ่าแมวให้ตายเลยดูจะทำไมพูดพูดจริงๆแต่ตรงที่ว่าพยานคนที่ฟังอะเขาจะ
ที่นี่หรือเปล่าเขาจะพูดความจริงหรือเปล่าถ้าเขาไม่พูดความจริงก็คือ ไม่มีความหมายแล้วยอมรับไหมเมื่อคืน
ประมาณว่าลูกหลานของคุณป้าไปข่มขู่อีกฝ่ายนึงอะไรแบบนี้
ก็เขาอาจจะมีอารมณ์นะก็คุณป้าโดนทำร้ายขนาดนั้นอะไรแบบนี้นะฮะ

ส่วนเรื่องของคดีความกรณีที่สามีของเธอไปทำร้ายร่างกายคุณป้า
ตำรวจก็เตรียมที่จะรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ลงพื้นที่สอบปากคำพยานแวดล้อมเพิ่มเติมนะคะ แล้วเตรียมที่จะแจ้งข้อหาคือทำร้ายร่างกาย ก็ว่าไปตามหลักฐาน
เหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บค่ะ คือทำร้ายร่างกายยังไงก็ผิดเต็มๆอันนี้ต้องบอกก่อนแต่ว่าด้วยต้นสายปลายเหตุเนี่ยจะคุยกันยังไงอยู่กันยังไง
หรือว่ามันเริ่มจากใครอันนี้ก็ต้องเจรจากัน
ไม่ใช่ข้ออ้างเนอะ เออคติ
ต้องมีสติถ้าเขาพูดจาไม่ดีกลับมา
เราจะตอบกลับยังไงให้มันไม่เข้าตัว